คุณผู้ชมครับจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมามา
จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณการก่อตัวของความแป

มีโอกาสที่จะเกิดพายุเกิดขึ้นใกล้เมืองไทยของเรา
พายุลูกนี้จะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน

กลุ่มฝนส่วนใหญ่ถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก็จะพบว่ามีการเบี่ยงเบนขึ้นไปบริเวณแถวทะเลจีนใต้ตรงนี้
ซึ่งขณะนี้เองมีการก่อตัวของกระแสลมที่ค่อนข้างแรงละทีเดียว
ก็คือจุดที่มีปริมาณฝนสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
ฝนตกเยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ในประเทศไทยของเรา
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

คาดการณ์สถานการณ์กระแสลมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้

หลังจากนี้เนี่ยนะครับจะค่อยมีการหมุนวนเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะสังเกตว่ามีการหมุนวนเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ
บริเวณอ่าวตังเกียร์ตรงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นพายุหนึ่งลูกเกิดขึ้น
แน่นอนครับการที่มีพายุแบบนี้ใกล้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการคาดการณ์แล้วสถานการณ์นี้จะส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ

สังเกตว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับฝนก็จะไปบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
แต่พอใกล้บริเวณทางอ่าวตังเกีย
ฝนก็จะไปกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงกลางสัปดาห์
ที่ต้องจับตาดูอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับสถานการณ์พายุที่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ